คลิปนี้ว่อนโลกออนไลน์
นักเรียนมต้นกระทืบเพื่อนผู้หญิง

แม่คนนี้เขาทนไม่ไหวฮะผมว่าทุกคนเป็นแบบนี้ แหละ โอ้โฮ ใครเห็นก็ทนไม่ไหว คือเด็กคนเดียวโดน นี่เด็กกี่คนรุมคะ เนี่ย อื้อฮือค่ะ โอ้โ ห อะไรล่ะลูก ทำไมมันขนาดนี้ล่ะลูกเอ้ยนักเรียนอะ นี่เป็นคลิปภาพนักเรียนหญิง
นักเรียนชายรุมทำร้ายร่างกายนักเรียนหญิง คนหนึ่งรุนแรงทั้งทุบทั้งตี
จนนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายนอนนิ่งไปนะคุณวรพร คว่ำหน้าไปแล้วนะ
จนมีเพื่อนๆพยายามเข้าห้ามเข้าปรามนักเรียนที่รุมทำร้ายออกไปคลิปนี้ถูกส่งต่ออย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ครับ
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วสังคม
กันจอมพลังครับได้รับการร้องเรียนจากแม่ของน้องนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้าย
ขอให้ช่วยน้องอายุสิบสี่ปีอยู่นคร นครศรีธรรมราช ถูกเพื่อนรุมทำร้ายสิบต่อหนึ่งได้สลบครับ
คุณกันบอกว่าตกใจผมยังตกใจเลย คุณกันบอกดูคลิปแล้วตกใจมากคุณครูยืนดูเด็กถูกทำร้ายเฉย
หลังจากน้องฟื้นมานะครับน้องก็มานั่งสอบต่อทั้งทั้งที่ปวดหัวร้องไห้
หลังจากสอบเสร็จนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองมารับ คุณกันบอกว่าได้ประสานพี่ นักสวุฒิทองทิพย์ เป็นรองผู้การอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ โอ้โห
แล้วก็คุณอนุกูลปีดแก้วประหลัดพัฒนาสังคมให้ลงพื้นที่ไปช่วยน้องด่วน นะครับ
คุณกันบอกว่าได้ทำเท่าที่ทำได้หมดแล้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผมไม่เคยเห็นท่านจะทำอะไรผมไม่ได้พูดนะคุณกันพูดนะ
เกิดทำร้ายร่างกายในโรงเรียนรายวันเลยนะครับ
นั่นสิครับคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นแล้วนี่รั้วโรงเรียนฮะ
เด็กยังคอซองอยู่เลยใช่ไหมเขาเรียกคอซองใช่ไหมเนี่ย
ทีมข่าวตรวจสอบข้อที่จริงพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าห้องเรียนครับ
โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้
ขณะที่โรงเรียนเนี่ยสอบปลายภาค
หลังเกิดเหตุนักเรียนที่ถูกเพื่อนประคองเข้าไปสอบนะครับปลายภาคในห้องด้วย
ครูคนคุมสอบเห็นว่าเด็กมีอาการซึมตาลอยก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วก็พบว่ามึนเวียนศีรษะอาเจียนปากแตกหน้าตาบวมปูด
ไออาเจียนเนี่ยดูให้ครบสี่สิบแปดชั่วโมงนะว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า
ตอนแรกแม่ของน้องก็ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้คล่องใจอะไร
แต่มีเพื่อนนักเรียนกลุ่มที่ทำร้ายเนี่ย
ส่งคลิปขณะเกิดเหตุมาให้ดูแล้วมาถามว่าเจ็บมากไหมล่ะ
แม่เห็นข้อความกับคลิปภาพคราวนี้ไม่พอใจครับ
บ้านพักเด็กนครศรีธรรมราชวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รองภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ปกครองปิดห้องคุยกัน
นานกว่าสองชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทราบว่า สาเหตุเกิดจากเด็กทั้งสองฝ่าย
ผิดใจกันตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการขอโทษกันไปเมื่อวันศุกร์แล้วนะ

แต่เมื่อวานมีกำหนดการสอบปลายภาค ยกพวกลุมทำร้ายกันฮะ
ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าให้ตำรวจดำเนินคดีกับนักเรียนที่ก่อเหตุรุมทำร้าย
ส่วนโรงเรียนจะตั้งกรรมการสอบข้อที่จริง
ขณะที่นางสาวสุภการอายุยี่สิบสี่ปี
พี่สาวของนักเรียนที่โดนกระทืบยืนยันว่า
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับนักเรียนทุกคนให้ถึงที่สุดครับ
ไปเลย สลบไปแล้วก็ยังไม่หยุดนะครูก็ยังยืนอยู่แบบนั้นเลย ยืนอยู่แบบนั้นไม่ได้